คุณผู้ชมฮะส่วนตลาดหลักทรัพย์การซื้อขายเมื่อวานนี้ก็กลับมาปิดบวกเล็กน้อยนะครับ
วกได้เล็กบวกอยู่ สามจุดเก้าห้า จุดครับ
นักวิเคราะห์เขามองว่าเออนักลงทุนอาจจะคลายกังวล
คลายกังวลแล้วเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่เริ่มเห็นท่าทีของสวหลายท่านเนี่ย
ออกมาบอกว่าจะโหวตตามเสียงประชาชน
เช็คดูหน่อยครับเมื่อวานนี้ปิดตลาดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดหกเก้า จุด
ปรับขึ้น สามจุดเก้าห้า จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ครับ
มูลค่าการซื้อขายยังเบาบางอยู่นะ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทครับ
แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยมีช่วงที่ดัชนีบวกได้สูงสุดบวกไป สิบแปดจุดสามสอง จุดเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นวันแรกในรอบสัปดาห์นี้เลยครับที่ดัชนีตลาดหุ้นปิดในแดนบวกครับ
เพราะว่า สาม วันที่ผ่านมาจันทร์อังคารพุธเนี่ย ปิดบวกเออปิดลบทุกวันเลยครับ
ส่วนความเห็นจากนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เนี่ยมองว่าตลาดหุ้นไทยสามารถยืนในแดนบวกได้ตลอดทั้งวัน
เป็นการตอบรับข่าวดีในการแถลงจุดยืนของแปดพรรคร่วมรัฐบาล
แล้วก็รับข่าวดีในปัญหาเพดานหนี้สหรัฐที่ใกล้จะคลี่คลาย
แล้วก็เชื่อว่าไม่มีทางที่สหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้ครับ
ประกอบกับก่อนหน้านี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับฐานลงมาแล้วเกือบ
ก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาหลายคนก็เข้าไปช้อนซื้อหุ้นที่ร่วงลงมาแรงๆก่อนหน้านี้นะครับ
ถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนนะครับ